มาดูข่าวใกล้ตัวกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะคุณแม่บ้านที่เป็นแฟนข่าว
ข่าวเย็นไทยรัฐอยู่ตอนนี้กำลังจะออกไปตลาดจับจ่ายซื้อของ
เราไม่ได้หมายความว่าให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วและห้ามซื้อข้าวหลามทานนะ
แต่ว่าก่อนทานดูสักนิดนึงว่าข้างในมันมีอะไร
ตรวจสอบกันหน่อยทำหน้าที่เป็นหน่วยพิสูจน์หลักฐานกันสักนิด
ใช่ค่ะเพราะว่าที่สถานีรถไฟสุรินทร์เขามีข้าวหลามขาย
แต่ที่นี่มาเหนือกว่าหนองมนต์หนองมนต์มีแปะก๊วยฟักทองเม็ดบัว
ที่นี่มีไส้อะไรยังไม่บอก
ยังไม่บอก แค่คุณพูดอย่างนี้ดิฉันก็ขนลุกแล้วนะ

วสารอาหารเย็นนี่คือชื่อของคลิปนี้ไปดูพร้อมกันค่ะ
ข้าวหลามซื้อจากสุรินทร์เมื่อเช้านี้
พอแกะมาได้ของแถม
เนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย

Dạ.

มาครบนะคะ ม้วนมาเลยอะ
ก็เป็นแพ็คเกจนะคะฟรี ฟรี
ฟรีข้าวหลามแถมฟรีจิ้งเหรน

คือมาแบบครบ หางก็ไม่ขาดหัว ก็ไม่ ขาดนะคะเนี่ย เนี่ย คืออะไร อะ เนี่ย
มาให้เห็นกันเต็มเลยให้รู้เลยว่า
ฉันคือจิ้งเหรนนะคะ
อยู่ในข้าวหลามที่ซื้อมาจากสถานีรถไฟเมืองสุรินทร์
หญิงสาวคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้

แม่ของเธอซื้อข้าวหลามกระบอกนี้มาจากสถานีรถไฟสุรินทร์
บอกราคาด้วยนะยี่สิบบาทแม่ซื้อมาหกกระบอก
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าแม่ค้ายิ้มดีใจเลยนะคะ
บอกว่าคุณพี่คุณพี่มาประเดิมให้หนูตั้งแต่ตีสี่เลย
ก็เลยลดให้นะคะก็เลยเอาไปแถมอีกหนึ่งกระบอกนะคะ
พอกลับมาถึงบ้านที่นนทบุรี
กำลังแกะข้าวหลามใส่จาน

ปรากฏว่าเจอของแถมค่ะ

เธอบอกว่าชวนสะอิดสะเอียนเธอก็เลยถ่ายคลิปไว้
แล้วก็ติดแฮชแท็กบอกว่าอวสารอาหารเย็น
สาบานว่าชาตินี้จะไม่ซื้อข้าวหลามกินตลอดชีวิตเลยนะคะ
มีชาวเน็ตเข้าไปดูไปแสดงความคิดเห็น
บอกว่าก็น่าสงสารเจ้าจิ้งเหรนนะ
จิ้งเหรนตัวนี้น่าจะวิ่งไปแอบในกระบอกไม้ไผ่

เทข้าวเหนียวทับลงไปแล้วก็เผาเลยนะคะ
กลายเป็นข้าวหลามรสใหม่ไส้จิ้งเหรน

ใช่เรียบร้อยนะคะ
แม่ค้าขออภัยนะคะทีมข่าวรถปลดทุกข์
ลงพื้นที่ ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นข้าวหลามสุรินทร์

บรรดาแม่ค้าที่มาขายข้าวหลาม

คือลงจากรถไฟเตรียมหาเร่ขายของตัวเมืองในสุรินทร์

ซึ่งเป็นชาวร้อยเอ็ดบอกกับเราบอกว่า
เหตุการณ์เช่นนี้น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แหละ
เพราะไปถามคุณป้ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันเป็นไปได้ไหม
คุณป้าบอกเป็นไปได้ระหว่างที่มีการทำข้าวหลาม
เขาอาจจะไม่ได้เคาะไม้ไผ่ให้ดีจิ้งเหรนไปนอนอยู่ข้างใน
ซึ่งก็อยากให้คนที่ทำข้าวหลามใส่ใจความสะอาด
ดูแลไม้ไผ่ให้ดีให้ครบทุกกระบอกด้วย
เพราะว่าแม่ค้าที่มารับก็จะเสียลูกค้าไปด้วยนะคะ
ส่วนแม่ค้าชาวศรีสะเกดก็บอกว่าสถานีรถไฟมีบรรดาแม่ค้าหาบเร่มาขายของจากหลายที่ค่ะ
สุรินในพื้นที่เนี่ยก็มาศรีสะเกดก็มาร้อยเอ็ดก็มาเขามารวมตัวกัน
แต่อาจจะมาคนละเวลากันนะคะ
ส่วนข้าวหลามจะมีพ่อค้ามาส่งที่ตลาดสด
ซึ่งมาจากพื้นที่อำเภอพยักษภูมิพิสัยมหาสารคาม
จากอำเภอท่าตูมก็มา มาจากอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษก็มา
แต่ในช่วงเวลาที่ผู้โพสต์คลิประบุว่าซื้อตอนตีสี่ถึงตีห้าคาดว่า
น่าจะเป็นข้าวหลามจากท่าตูมสุรินทร์
เธอก็เลยอยากฝากให้คนทำข้าวหลามดูให้ดีหน่อยเคาะให้ดีหน่อย
คนที่รับมาขายเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่ได้เผาเองเขาไม่ได้ทำเอง
ขายอย่างเดียวอยากให้ดูแลความสะอาดหมายถึงคนทำนะ
ดูแลความสะอาดให้คนขายหน่อยจะได้ไม่เสียลูกค้า
และลูกค้าที่เขาซื้อไปเขาก็อยากซื้อไปให้อร่อยค่ะคุณ ใช่ค่ะ

แล้วตัวคุณเองคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองก็มีผลกระทบเรื่องของรายได้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยเรื่องของความสะอาดของอาหารนะคะ